คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการท่องเที่ยวเนี่ย
เรามีนำเสนอในทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวน้ำตกทีลอซูรู้จักกันเป็นอย่างดี ใช่
เป็นสุดยอดน้ำตกที่สวย ที่สุดในเมือง ไทยเพราะ ฉะนั้นไป ดูกันหน่อยว่าบรรยากาศตอนนี้คึกคักขนาดไหน สวยมาก ใช่ ค่ะ
สวยมาก นี่ครับน้ำตกโอ้โห เป็นชั้นแบบนี้
นี่คือความสวยงามของทีลอซูนะครับในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผาง
อำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ ที่เห็นสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษ
นักท่องเที่ยวแห่กันมาเยอะครับโดยเฉพาะ การท่องเที่ยวแบบล่องแพยางนี่
ในลำน้ำแม่กรองครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่นิยมกันมากนะครับ
มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวน่าประทับใจอีกหนึ่งกิจกรรม
โดยระหว่างการล่องแพยางนะครับนักท่องเที่ยวจะผ่านแก่งต่าง
แล้วก็หน้าผาสูงตลอดเส้นทางของการล่องแพครับเส้นทางนี้นะครับ
มีน้ำตกที่สวยงามให้ชมกันอีกแห่งนั่นก็คือน้ำตกสายรุ้ง
เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเป็นยังไงน้ำตกสายรุ้งนะครับ
โอ้เรนโบ นี่แหละครับโดยการล่องแพนะครับ
นอน นอนในแพร่เลยเหรอคะสองสาม ไม่ต้อง แซวเล่น
สองถึงสามชั่วโมงไม่ได้นานขนาดนั้น แหม ตกใจนึกว่าต้องหอพัก
มันก็ขึ้นอยู่กับความแรงของน้ำนะถ้าน้ำแรงหน่อยก็อาจจะเร็วนิดหนึ่ง
แต่ถ้าน้ำช้าเอื่อยก็ไปแบบชิวนี่แหละครับ
แล้วก็พอล่องมาถึงช่วงหนึ่งนะครับนี่บริเวณผาเลือดครับ
เขาบอกว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาด้วยรถยนต์

เพื่อที่จะเข้าชมในจุดบริเวณนั้นนะครับ
ก็จะได้เห็นถึงความสวยงามโดยรวมของน้ำตกทีลอซู